ตามความคืบหน้ากันหน่อยกรณีที่ไฟไหม้ตลาดแม่กิมเฮงที่ โคราช ครับ ครับ ครับ

อยู่ห่างจากอนุสวรีเท้าสุรนารีประมาณสักสองร้อยสามร้อยเมตรเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้ทางเทศบาลเทศบาลนครนครราชศรีมาเนี่ยประกาศให้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติ
แล้วก็มีการตั้งเต็นต์ในเช้าวันนี้ค่ะ
ให้พ่อค้าแม่ค้าได้มาลงทะเบียนเพื่อที่จะเยียวยาความเดือดร้อน
นี่เป็นภาพบรรยากาศกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมา
คือไฟมันโหมลุกไหม้หนักเลยนะฮะ
แล้วก็เหมือนมีเสียงเหมือนระเบิดตามมาเรื่อยนะฮะ
อาจจะเป็นกล้องเป็นแก๊สเพราะว่ามันมีร้านค้าเยอะ
ใช่เป็นตลาดใหญ่เลยแหละอยู่ที่ตำบลในเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วบรรยากาศในเช้าวันนี้เนี่ยนะคะ
ทางเทศบาลนครนครราชศรีมา
เขาก็มีการมาตั้งเต็นต์เป็นจุดลงทะเบียนค่ะ
ให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับผลกระทบจากเหตุไฟไหม้ครั้งนี้
เพื่อที่จะหาพื้นที่ให้ได้ขายของชั่วคราว
ก็ผู้สื่อข่าวของเรารายงานอยู่นะคะ
เมื่อเช้านี้เนี่ยมีพ่อค้าแม่ค้ามาลงทะเบียนเป็นร้อยรายนะคะ
และมีเจ้าหน้าที่วิศวกรของเทศบาล
เดินทางมาตรวจสอบโครงสร้างต่างของตลาด
รวมถึงมีเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานสาม
ตำรวจภูทรภาคสามลงพื้นที่ตรวจสอบหาสาเหตุของไฟไหม้ครั้งนี้
เบื้องต้นเนี่ยพบว่าต้นเพลิงอยู่ที่บริเวณร้านขายดอกไม้

เพราะว่าร้านดอกไม้คุณมันก็จะมีพวกอุปกรณ์
ที่มันติดไฟได้ง่ายโฟมที่ทำพวงหลีด

เลยทำให้ไฟมันลามไหม้อย่างรวดเร็วนะคะ
อกจากนี้ก็ยังลามไปไหม้อาคารพาณิชย์

ตอนนี้ค่ะเบื้องต้นเท่าที่ประเมินมูลค่าความเสียหาย
ไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านบาท

จะได้ผลสรุปของสาเหตุไฟไหม้ในอาทิตย์นี้นะคะ
ส่วนตอนนี้ไฟไหม้สงบหมดแล้ว

ที่ร้านรวงต่างมันโดนไฟไหม้หมดเลย
เราไปพูดคุยกับนางสมพรประหลัดวงอายุหกสิบสามปี
เป็นแม่ค้าร้านขายดอกไม้ที่เป็นต้นเพลิงเนี่ย

บอกว่าขายดอกไม้อยู่ในตลาดแม่กิมเฮงมา สามสิบ กว่าปีแล้วอะค่ะ
ขายจนส่งลูกเรียนหนังสือตั้งแต่อนุบาล
จบปริญญาตรีมาก็หลายคนแล้ว
ช่วงนี้กำลังเตรียมดอกไม้จะเอาไว้ขายวันพ่อแห่งชาติ
ทีนี้ก็มีการเอาดอกไม้มาไว้ที่ร้านเยอะ
คาดว่าน่าจะมีความเสียหายของที่ร้านเนี่ยนะคะ

แล้วหลังจากนี้เธอบอกว่าต้องไปหาเงินที่ใช้กู้หนี้ยืมสินมา
แล้วตอนนี้ยังไม่มีที่ที่จะขายดอกไม้ต่อเลย
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยหาพื้นที่ให้หน่อย
โดยเฉพาะพื้นที่ที่ขายของเพื่อที่จะบรรเทาเรื่องของความเดือดร้อน
อันนี้เป็นเจ้าของร้านดอกไม้ที่บอกว่าเป็นต้นเพลิง
ใช่ครับส่วนเจ้าของร้านขายเส้นก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ขายลูกชิ้นนะครับนางสาวสิริวัลสายอินทรานุรักษ์

เธอเองกำลังปิดร้านอยู่มีเสียงไฟช็อต
ร้านขายดอกไม้ด้านหน้าตลาด
ก่อนเกิดเปลวไฟลามไปติดหม้อแปลงไฟฟ้า
ก่อนระเบิดเสียงดังสนั่นแล้วมันก็ระเบิดตุ้มแบบนี้เรื่อยนะครับ
จากนั้นมีไฟลุกไหม้รุนแรงแล้วก็ลุกลามอย่างรวดเร็ว
เธอเองต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
ไม่สามารถจะคว้าสิ่งของที่มีค่าติดตัวออกมาจากร้านได้เลยนะคุณ

เก็บเงินสดที่ได้จากการขายสินค้าไว้
ยังไม่ทันเอาไปเข้าธนาคารเลยแล้วเงินมันมีมากแค่ไหนรู้ไหมคุณ

ถูกไฟไหม้วอดไปหมดเลยนะฮะ

รวมทั้งสินค้าในสต๊อกจำนวนมาก

รวมมูลค่าความเสียหายที่เธอโดนเนี่ย
แสนบาทนะครับ

ตอนนั้น ฮะ ฮะ ห่วงพี่กลัว มาก กลัวแล้วมอบ

เนี่ยค่ะร้านนี้ โอ้เอาชีวิต
นี่มันกลัวจริงนะแบบ โอ้โหไม่เคยเจอ หม้อหม้อหม้อแปลงระเบิดเหรอฮะ
โอ้โหเงินสดเงินเหรียญเนี่ยเป็นแบงค์เป็นเหรียญไปหมดเลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยสาเหตุก็คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ต้องไปตรวจตามจุดต่าง

นะคะที่เกิดขึ้นที่ตลาดใจกลางเมืองโคราชเลยค่ะคุณผู้ชม
แบงค์ถูกไฟไหม้ไปหมดเลยเหรียญก็แงะออกมาใช้ไม่ได้
ใช่ แล้วตลาดนี้เนี่ยนะคะคือเป็นตลาดของเอกชนตลาดเก่าแก่ค่ะ
เปิดมานานห้าสิบกว่าปีแล้วเขาทำประกันอัคคีภัยเอาไว้ด้วย
ซึ่งความเสียหายภายในตลาดแม่กิมเฮง
ตัวอาคารโดนไฟไหม้ไปครึ่งแถบ
หลังคาเหล็กก็มีการพังถล่มลงมาเป็นบริเวณกว้าง
เจ้าหน้าที่เขาเลยต้องกันเชือกเอาไว้ค่ะ
ไม่ให้ใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปใกล้
เพราะก็ไม่รู้ว่าเวลาโครงสร้างมันเจอความร้อนแบบนี้แล้ว
มันอาจจะพังถล่มลงมาอีกนะคะ